คุณผู้ชมมาดูกันต่อดีกว่าข่าวนี้นะคะต้องบอกว่ามาดูพี่ตั๊กดีกว่านะคะ
พี่ตั๊กบริบูรณ์ของเราตอนนี้นอกจากจะทำมาหากินหาเงินเข้าบงเข้าบ้าน
ล่าสุดรับบทนะคะเป็นคุณพ่อยอดนักประดิษฐ์

เดี๋ยวคุณผู้ชมให้ดูกันเลยนะคะว่าเขาประดิษฐ์อะไรให้ลูกกันบ้าง
นี่นะคะขึ้นชื่อว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวต้องทำได้ทุกอย่างแล้วนะคะ
ล่าสุดค่ะลูกสาวค่ะน้องบีลีฟอยากให้พ่อตั๊กเนี่ย
อยากทำรถอยากได้รถพ่อตาเขาก็หามาให้นะคะ
เป็นรถหรูเลยคุณผู้ชมสั่งทำในประเทศไทยเท่านั้น สุดยอด
ประกอบกันเองในบ้านเขานี่แหละค่ะดูจากสีหน้าลูกสาวนะคะ
ดีใจใช่ไหมคะเดี๋ยวให้ดูนะคะ
อึ้งนิดนึงค่ะล้อมันดูแปลกนิดนึงนะคะ
คล้ายจะเป็นล้อรถจักรยานยังไงชอบกลนะคะ
ความพิเศษของรถคันนี้ก็คือไม่มีกระจกหลังนะจ๊ะ
มีแต่กระจกหน้าให้ขับเดินได้อย่างเดียวจ้า
ไม่จบค่ะลูกอยากได้รถใช่ไหมคะ

นี่ไงไททานิกมาเลยคุณผู้ชมนะคะ
อยากได้เรือพี่ตั๊กเขาก็จัดให้ค่ะ
เป็นเรือแบบไททานิกแจ็คกับรถมาเลยค่ะ
สร้างเองพายเองดีนะไม่จมคุณผู้ชม
โชคดีมากนะคะที่เมียเขาไม่อยากได้เรือดำน้ำนะคะ
ไม่งั้นไม่รู้สงสัยช่วยกันสร้างกี่วันไม่รู้จะเสร็จนะคะ
เออดำน้ำไม่ไหวลอยอยู่ในน้ำพอแล้วแค่นี้
นี่ยังดีที่พายนะคะดีกว่าลุกขึ้นมาแล้วก็เป็นแจ็คกับ

ก็ระวังหน่อยนิดนึงแต่ว่าเป็นคุณพ่อสุดยอดเลยนะนะคะ